ป้องก็มาเลยค่ะมาที่โอปป้าหน้าใหม่
น้องปกป้องลูกชายของคุณแม่ต้นหอมดีกว่านะฮะ
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนุ่มน้อยสไตล์เกาหลีโอป้าแล้ว

ดูนะคุณผู้ชมจะให้ดูภาพเซตล่าสุดของน้องปกป้องน่ารักมากจริงนะคะ

ตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะคือแม่หอมเนี่ยก็โพสต์อวดความหล่อเท่เลท่อของลูกชายเขาไว้
มาในลุคโอป้าสรังเฮขาวใสสไตล์เกาหลีกันไปเลยพี่จ๋า
เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นติ่งเกาหลีไง
พี่ต้นหอมพูดได้เต็มปากเลยใช้คำนี้เลย
แล้วก็เลยเนรมิตให้ลูกชายออกมาเป็นโอปป้าปกป้องกันหน่อย
และยังไม่หมดแค่เซตนี้นะคะมาในสไตล์ชิลก็มีค่ะ
เสื้อเชิดสีละมุนแบบนี้น่ารักไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะรอยยิ้มของน้องปกป้องนั้น
บอกเลยว่าสาวเห็นเป็นต้องละลาย
แล้วคือฝีปากของน้องเป็นแบบปากแบบอบอว
หล่อกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมกับลุคผมสั้นเล้าใจกันหน่อยนะครับ
หวีผมปัดเป๋แบบนี้ก็เท่คูไปอีกลุคนึงนะคะ
แล้วก็เตรียมตั้งตารอให้น้องปกป้องเข้าวงการบันเทิงเต็มตัวกันเลยคุณผู้ชมเพราะว่าแม่ต้นหอมเนี่ยเขาบอกเองว่าอยากจะให้น้องปกป้องเนี่ยเข้าว
แต่คือก็ติดอยู่อย่างหนึ่งนะกลัวว่าจะไปทำให้พี่ๆทีมงานเนี่ยปวดหัวเออแต่เชื่อเหอะน้องปกป้องเนี่ยก็น่าจะได้ความมืออาชีพจากคุณแม่มาเต็มๆอยู่แล้ว
พี่เตรียมอ้าแขนต้อนรับได้เลยนะคะ
คือน้องปกป้องเขาอยู่ในวงการมากับคุณแม่มาพักนึงแล้วไง
ก็จะคุ้นชินกับคนเยอะนะคะเวลาเจอคนก็ไม่ได้เขินอายอะไร
เด็กเลี้ยงง่ายเอาขนมหลอกล่อเอาไว้ทำงานได้แน่นอน นะคะ
ติดตามผลงานของน้องต่อไปกันละกันนะดูท่าทางมีแววเหมือนกันนะ คุณผู้ชม ใช่ค่ะ